คุณผู้ชมครับลูกผู้ชายไทยครับเกิดมาก็มีอยู่สองสิ่งที่ต้องทดแทนคุณนะฮะ
ก็คือบวชทดแทนคุณคุณพ่อคุณแม่บวชเสร็จแล้วจะเบียดก็ไม่ว่ากัน
อีกอย่างหนึ่งก็คือทดแทนคุณประเทศชาติด้วยการเกณฑ์ทหาร
ใช่แล้วค่ะ เริ่มต้นแล้ววันนี้วันแรกนะคะ หนึ่งถึงสิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ปีนี้กองทัพต้องการทหารกองทหารกองประจำการนะครับหรือว่าทหารเกณฑ์หนึ่งแสนสี่พันกว่าคนนะครับ
ก็มีผู้ที่ต้องเข้าร่วมคัดเลือกเนี่ยสามแสนห้าหมื่นกว่าคนนะฮะก็มีดารารวมอยู่ด้วย
ใช่ค่ะทุกปีก็จะมีดาราไปผ่อนผันบ้างอะไรบ้างนะคะ
ปีนี้เรามีสองคนคุณพีชพัชระจิราธิวัฒน์ปีนี้เนี่ยเขาหมดสิทธิ์ที่จะผ่อนผันแล้ว

ไปที่หน่วยคัดเลือกโรงเรียนวัดหัวลำโพงค่ะ
ก็ไป รายงานตัวตรวจร่างกาย

ก็เนี่ยค่ะเขาก็ลุ้นกัน ยี่สิบเอ็ด คนที่จุดนี้

จับได้ใบดำนี่ ก็รอดครับ

ไม่โดนฟังเสียงคุณพีชพัชระค่ะ

ไม่ได้อยากได้ใบแดงอยู่แล้วถูกไหม

แต่เราก็ทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง

ก่อนหน้านี้ไปบนอะไรไว้ที่ไหน
มีเลยครับผมบนแม่ผมแล้วกัน

คิดว่าจะทำยังไงดีก็

อืมศิลปินก็คือมีคนจริงๆก็มีคนจับอาจจะจับผิดอะไรเงี้ยพีทเองอยากจะบอกเขายังไงไหมคะคนอาจจะมองว่าแบบใช้อภิสิทธิ์อะไรเงี้ยไม่ได้หมายถึงแค่ตัวพีทอะไรเงี้ยรวมๆ โดยรวม ผมว่าสุดท้ายคน

ก็ มาจับใบดำใบแดง ใช่
ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะแสดงความดีใจอะไรนะ

หน่วยนี้ก็มีผู้คัดเลือกสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนต้องการทหารสามสิบเจ็ดคนนะครับ
แต่ว่าสมัครใจไปละแปดคนนะฮะขอผ่อนผันอีกหนึ่งร้อยสิบสองคนนะครับ
คุณพีชก็ไม่โดนนะครับ
ทีนี้ไปดูเจมส์มาค่ะ
ก็ไปยื่นสิทธิ์ผ่อนผันการเกณฑ์ทหารครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะคะ ครับ
ก็ไปที่โรงเรียนวัดธาตุทองอืม
ขอผ่อนผันเพราะตอนนี้กำลังเรียนปริญญโทอยู่
ที่มหาวิทยาลัยอัตสัมชัน
แล้วก็มีภารกิจงานในวงการบันเทิงเยอะเลย
ตามกฎหมายยังสามารถใช้สิทธิ์ผ่อนผันได้จนถึงอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ
ปีนี้เจมส์มาอายุ
นี่ก็ยังมีเวลาในการผ่อนผันนะคะ
ก็เป็นสีสันสองคนสำหรับคนในวงการบันเทิงนะคะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้เรามาดูสีสันบรรยากาศตามต่างจังหวัดกันหน่อย

ก็มีผู้ชายไทยที่อาจจะมีภาษาทางการเขาเรียกว่าเพศสภาพ
ไม่ตรงกับเพศสภาพในปัจจุบันนะครับ
ก็คือสาวประเภทสองก็ไปเกณฑหารกันเยอะนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูที่พิศนุโลกก่อนนะครับ
การคัดเลือกทหารเกณฑ์ประจำปีนี้นะครับ

นี่คือที่พื้นที่อำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกนะครับ

ก็มีสาวประเภทสองที่มาคัดเลือกทหารเกณฑ์ประจำปีนี้ด้วยนะครับ

น้องตัวชื่อจริงคือนายพิศนุปราบพินาศ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับตอนนี้อยู่เรียนเรียนอยู่ปีสองนะครับ
มาชุดนักศึกษาเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับ

นายนัทธพงศ์มิ่งสมรอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก็ยังเรียนอยู่เหมือนกันเรียนอยู่ปีสี่นะครับ
ทั้งคู่ก็มาขอผ่อนผันนะครับ
โดยในส่วนของน้องตัวเนี่ย

ขอผ่อนผันเป็นครั้งที่สี่เนื่องจากอยู่ระหว่างเรียนหนังสือ
ส่วนนายนัทธพงศ์น้องอีกคนนึงนะครับ
มาขอผ่อนผันเพราะยังไม่มั่นใจว่า
จะผ่านการตรวจของแพทย์ทหารหรือเปล่า
เนื่องจากว่าน้องเขายังไม่ได้ผ่าตัดเสริมหน้าอก อ่า อืม ค่ะ
ก็เลยขอผ่อนผันไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าค่อยมายื่นใหม่นะครับ
ทีนี้ไปที่ศรีสะเกดค่ะ
บรรยากาศการคัดเลือกทหารกองเกินที่หอประชุมอำเภอเมืองนะคะ
มีชายไทยในพื้นที่สองตำบล
ก็เดินทางมาตรวจเลือกในปีนี้อำเภอบึงบูลนะคะ

ญาติพี่น้องให้กำลังใจกันเยอะคุณภาคภูมิไปลุ้นไง ครับ

ที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษก็คือ
หนุ่มที่เขาสวยอะค่ะสาวประเภทสอง

สองในสามก็คือนายอธิพรแดงงามหรือน้องบีมนะคะ
น้องบีมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทา
นายปภาวีเหนือเกรดหรือน้องเบน
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยธนบุรี

เพราะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
เพราะว่าร่างกายเขาเป็นผู้หญิงไปแล้ว

สามารถวินิจฉัยวิเคราะห์ได้ชัดเจนไปแล้ว

น้องคนนี้ก็ไปคัดเลือกแล้วก็ไปชุดแบบทันสมัยเลย
เจ้า อ๋อเจ้ามาเลยนะฮะ

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าได้ผ่อนผันหรือว่าผ่านไม่ผ่านอะไรยังไงนะ
ว่าวันนี้หนูผ่อนผันไปก่อนเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่
หรือว่าวันนี้ได้รับการวินิจฉัยจากทางเจ้าหน้าที่แล้ว

เพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดอะไรอย่างนี้นะครับ

เพราะน้องเขาสวยสวยจริงครับ